ของคุณเนี่ยต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ของดิฉันใช้วิจารณญาณในการรับชมต่อเนื่องกันไปเลยค่ะ
เพราะว่าจะพาคุณผู้ชมไปดูสำนักให้โชคให้เลข
นี่เขาเรียกกันเองนะคะว่าเป็นสำนักของพี่โป๊งเหน่งเชิญยิ้มนั่นเอง

ตอนนี้เห็นว่าผันตัวเองมาอยู่เป็นเจ้าสำนัก

อันนี้ฉันก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นเจ้าอะไรกันแน่นะคะ
แต่ว่ามีสำนักอยู่ว่าอย่างนั้นนะคะ
บอกมาว่าชีวิตชะตาของเขาเนี่ยพลิกจากการเสี่ยงโชคจริง

บันเทิงไทยรัฐของเราก็เลยขอไปบุกถึงสำนักที่พี่โป๊งเหน่งเนี่ยอยู่
พร้อมถึงถามถึงเคล็ดลับเทคนิคในการเสี่ยงโชคด้วยค่ะ

ใช้วิจารณญาณในการรับชมกันเอาเองนะจ๊ะ

ผมก็ถูกมาทั้งหมดแปดงวดแล้วนะฮะ
งวดนี้กำลังจะเป็นงวดที่เก้านะครับ
ผมหวังว่าไม่น้อยก็มากนะครับที่จะพลิกเปลี่ยนชีวิตของผมได้
ทุกวันนี้ไม่ใช่ว่าไม่รับนะงานแต่ว่ามันไม่มี
ไม่ได้เวอร์นะบ้านก็หมดแล้วรถก็หมดแล้ว

คนต้องมองแน่นอนครับว่าผมน่ะงมงายบ้าตัวเลขอย่างนู้นอย่างนี้
ลอตเตอรี่ผมซื้องวดหนึ่งสามหมื่นกว่าบาทนะ
ต่องวดนะสามหมื่นกว่าบาทนะถูกมั่งไม่ถูกมั่ง
ถ้าถูกแสนกว่ามันก็คุ้มใช่ไหมฮะมันก็ยังพอมีทุน
ถ้าสมมุติว่างวดนี้ไม่ถูกเดี๋ยวงวดหน้ามันก็ถูกอีก
มันก็จะมีทุนสมทบเข้าไปอย่างนี้ครับ
ใครจะว่าผมงมงายผมก็ไม่ทราบนะ
แต่ว่าที่นี่ทำให้ผมพลิกชีวิตใหม่ครับผม

ก่อนอื่นที่จะไปซื้ออะไรต่ออะไรเนี่ย
มันต้องมีตัวเลขในใจของเราเอาไว้นะฮะวิเคราะห์
มีตัวเลขอยู่ในใจก่อนไม่ใช่ไปถึงก็หยิบนู่น
หลับตาหยิบหนี้หลับไม่ถูกหรอกครับ
เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมนะฮะไป
เพื่อจะมีโชคมีลาบเหมือนผมนะฮะไปดูตัวเลขว่า
ตอนนี้อะไรมันเกาะกับอะไรตามผมไปเลยครับ ดิฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขามีหลักการเก็งตัวเลขยังไงแต่ว่ากองสลากเนี่ยก็มีการถ่ายทอดผลการออกรางวัลตลอดนะคุณผู้ชมก็ได้
เห็นทุกขั้นทุกตอนติดตามทางไทยรัฐทีวีได้นะคะเห็นว่าสำนักงานแห่งนี้นะคะ
นอกจากจะให้โชคกับพี่โป๊งเหน่งแล้ว
โป๊งเหน่งเชื่อว่าที่นี่เนี่ยยังทำให้สุขภาพของเขานะคะ

เชิญยิ้มลูกพ่อศรีหนุ่มนะครับ
คือลักษณะของผมเนี่ยปอดเนี่ยมันทะลุห้ารู
อดทะลุห้ารูก็ไปหาคุณหมอนะครับ

แล้วก็ปอดต้องทะลุแต่จริงแล้วมันไม่ใช่นะครับ

น้ำอัดลมเพราะผมเนี่ยไม่เคยกินน้ำเปล่าเลย
ผสมกับเครื่องดื่มบำรุงกำลัง
ซึ่งตอนนี้ร่างกายดีขึ้นแล้ว
เมื่อก่อนนี้นั่งรถเข็นนะนั่งวิวแชร์
ผอมผอมกว่าแจ๊คอีกนะครับ

แต่ตอนนี้อาจารย์ก็พามารักษาตัว

อย่างที่บอกนะคะก็เป็นความเชื่อของพี่โป๊งเหน่ง
ยังไงคุณผู้ชมก็รักษาสุขภาพด้วยแล้วก็หมั่นตั้งใจทำการทำงานนะคะ
ส่วนเรื่องเสี่ยงโชคเนี่ยเอาไว้พอสนุกกรุบกริบในแต่ละงวดแต่ละครั้ง

ก็งวดนี้ก็โชคดีกันแล้วกันนะคะ